เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศนะคะ

ตั้งแต่อำเภอแม่พริกไปจนถึงอำเภอศพปลายจังหวัดลำปาง

คุณภาคภูมิออกวิ่งก็กำลังใจสองข้างทางเหมือนเดิม
พี่ตูนสู้กันเหมือนเดิมนะคะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
จากโรงเรียนบ้านแม่เชียงรายบนอำเภอแม่พริก
มุ่งหน้าไปอู่ช่างชัยโรดยนต์ระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
ใช้เวลาวิ่งถึงจุดพักที่สองประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ
อากาศเย็นค่ะสิบเจ็ดองศาเองนะคะ
แล้วก็วิ่งขึ้นเนินด้วยนะคะคือจะเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมอะ
ภาคเหนือนะมันต้องขึ้นเนินสูงเนี่ยค่ะ

ที่สองระยะทาง สิบจุดหก กิโลเมตร
ก็ถึงปั๊มน้ำมันปตทอำเภอเถินมีดาราไปร่วมวิ่ง
แล้วก็ทักทายประชาชนสีหน้ายิ้มแย้มค่ะ
ประชาชนก็ประทับใจที่ไปรอต้อนรับกันนะคะ
อากาศก็กำลังหนาวเย็นเลยนะฮะช่วงภาคเหนือนะครับ
การวิ่งในเซตที่สามเนี่ย
ไปถึงโรงงานชะแล็กตำบลแม่ถอดอำเภอเดียวกันนะฮะ
ระยะทาง สิบสองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ

ก่อนจะเข้าถึงเขตพื้นที่อำเภอศพปราบ
จุดที่เป็นจุดพักที่สามมีนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย

ก็นำโดยโสพิตาธนสารกับสุกัญญาศรีสุราช
เดินทางมาร่วมสมทบบริจาคเงินหนึ่งล้านสองแสนบาทด้วยนะครับ

ปิดท้ายวันนี้ด้วยการวิ่งเซตที่สี่นะครับ
ไปจบที่ครัวโคตรแซ่บอยู่ที่อำเภอศพปราบนะฮะ

ระยะทางเซตที่สี่เนี่ยวิ่งน้อยหน่อย
วิ่ง แปดจุดสี่ กิโลเมตรน้อยกว่าทุกวันเลย
น้อยกว่าการวิ่งเซตสุดท้ายของแต่ละวัน
เนื่องจากทีมงานเก้าคนละเก้า
ได้ปรับแผนระยะทางวิ่งให้น้อยลง

เส้นทางการวิ่งเนี่ยเป็นทางราบสลับเนินเขาแล้ว

ก็ต้องรักษาสภาพร่างกายไม่ให้เจอกับการบาดเจ็บด้วย
คือจริงนะตอนนี้คนเป็นห่วงพี่ตูนว่าร่างกายเป็นยังไง
ยังแข็งแรงดีไหมก็ต้องไปถามแฟนเนี่ยค่ะ
คุณก้อยรัชวินก็วิ่งคู่มาด้วยก็บอกว่าพี่ตูนแข็งแรงมากนะคะ
ไม่บาดเจ็บค่ะแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไร
ยิ่งวิ่งทุกวันเหมือนร่างกายก็คุ้นชิน
แข็งแรงมากขึ้นยิ่งวิ่งยิ่งแข็งแรงคุณก้อยบอกแบบนี้
การวิ่งทั้งสี่เซตของพี่ตูนวันนี้รวมระยะทาง

ซึ่งถ้ารวมตั้งแต่วันแรกเลยนะจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ตอนนี้วิ่งไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร
บริจาคล่าสุดก็กว่า แปดร้อยหกสิบแปด ล้านบาทแล้วนะคะ
ก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแม่สายเชียงรายแล้วนะครับ